ส่วนทางด้านของคณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานในเครือไทยรัฐนะครับ
ร่วมใจในการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
เพื่อทูลเก้าทูลกระหม่อมในพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
เมื่อวานนี้ที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัททริปเปิ้ลวี
บรอดคาสต์จำกัดไทยรัฐทีวี

เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดไทยรัฐทีวี

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีนะครับ
พร้อมใจกันร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์

ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
โดยคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐทีวีเปิดเผยนะครับว่า

ถือเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ชาวไทยรัฐทุกคนมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเป็นการน้อมถวายบังคมลา
พระผู้สถิตอยู่ในดวงใจ

ก่อนจะถึงวันงานพระราชพิธี

ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ เป็นการรวมพลังของเอ่อเครือไทยรัฐทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์นะครับ ซึ่งมาร่วมกันสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือพวกเราชาวไทยรัฐนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมใน การทำเพื่อพ่อครั้งสุดท้ายในครั้งนี้นะครับก็เลย

ที่ชาวไทยรัฐร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นมาครั้งนี้

ซึ่งมีความหมายถึงรัศมีของพระจันทร์ที่ส่องแสงสว่าง

เพื่อปัดเป่าความมืดมิดให้จางหายไป
เกิดเป็นความสว่างสวัยไปทั่วท้องฟ้า
ดั่งพระบุญญาบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในการปัดเป่าทุกข์
และบำรุงสุขให้แก่ประสบกนิกรชาวไทยทั่วทุกคนเสมอมา
โดยดอกจันทร์นะคะดอกไม้จันทร์ที่พี่น้องชาวไทยรัฐร่วมกันประดิษฐ์
เสร็จเรียบร้อยแล้วจะถูกนำรวบรวม
เพื่อนำไปใช้ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ